ขยับไปที่จังหวัดมุกดาหารกันก่อนมุกดาหารเนี่ยเขามีงานคอนเสิร์ต
เป็นงานประจำปีด้วยปรากฏว่าพี่เสกโลโซไปเล่นคอนเสิร์ตเมื่อเมื่อวันก่อน
เสกโลโซโชว์ไปแค่สองเพลงข้างล่างบันเลงแข่งเลย
มันแข่งกับพี่เสกได้ไงมันตีกันแข่งกับข้างบนเสียงเพลงต้องหยุดชั่วคราวครับ
อย่าตีกันครับพี่น้องครับไม่ตีกันครับ
ไม่งั้นเล่นต่อไม่ได้นะ
มึงเห็นหัวพี่เสกกันบ้างไหม ไม่เห็นเลย นี่

เสียงพี่เสกเหรอ โอ้โหเสกโลโซตัวจริง อย่าตีกันครับยังเล่นไม่ได้นะครับ
คว่างขวดเลย ขนาดพี่เสกเตือนก็ไม่ฟังหรอก
ไม่มีใครรักพี่เสกจริงนี่หว่าอย่างนี้ไม่รักจริงเลยฮะ

คนที่เขาอยากจะมาดูคอนเสิร์ตเสกโลโซจริงคิ้วขมวดเลยอะ

ไม่ได้ดูเสกโลโซต้องมีการหยุดการเล่นดนตรี
เป็นการชั่วคราวห้ามปรามวัยรุ่นกันก่อนสองกลุ่ม

จากนั้นภายในงานเพลงแรกผ่านไปเพลงที่สองผ่านมา
เอาละเริ่มแล้วขวดมาเก้าอี้มี
คว่างกันไปคว่างกันมาสุดท้ายแล้วเข้ามาประชิดกันฮะ
ถึงขั้นมีการชกต่อยกันภาพชัดเจนแล้ว
เหตุนี้เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งคืนพุธสิบสองมกราคม
อันนี้คืองานกาชาติและของดีจังหวัดมุกดาหารเป็นงานประจำปี
เขาจัดระหว่างเจ็ดถึงสิบห้ามกราคม

มีคอนเสิร์ตทุกวันไม่เคยตีกัน
พองานพิเศษเท่านั้นเองโอ้โหมันตีกันสนั่นหวั่นไหว
พ่อค้าแม่ขายเซ็งมากครับเพราะตอนเกิดเหตุคนก็หนีกันอุตลุดเลย
สุดท้ายแล้วเคราะห์ดีมากที่มันตีแล้วมันแยกย้ายกันหลบหนี
จนกระทั่งคอนเสิร์ตสามารถเล่นต่อได้
พ่อค้าแม่ขายก็สามารถขายข้าวขายของต่อได้
มีพ่อค้าท่านหนึ่งบอกตกใจเหมือนกัน
เพราะในระหว่างห้าวันสี่วันห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยตีกันเลยนะครับ
แต่พอมันมาตีกันก็ยังดีที่มันตีกันไม่รุนแรงแล้วแยกย้ายกันไป
งานก็เริ่มต่อคอนเสิร์ตก็เริ่มต่อขายข้าวขายของก็สามารถเริ่มต่อกันไปได้นะครับ
ที่งานกาชาติมุกดาหารครับ